ยุคลุงตู่ชาวบ้านประชดแบบนี้

นี่กะรวยเลยใช่ไหมนี่ขายกะรวยเลยใช่ไหม
หมูปิ้งเนี่ยก๊อฟกินกี่คำ

เอาข้าวเหนียวแบนแบบนั้นเหมือนสิบล้อทับ
เอาหมูปิ้งไปวางตรงกลางแล้วห่อ

ไอ้หมูเข้าใจได้แต่ข้าวเหนียวมันก็น้อยไป

ที่ขายห่อละห้าบาทมาแบ่งใส่ถุงแบบนี้

ข้อความนี่คือสะท้อนสะเทือนใจมาก

ขายกะสร้างหอไอเฟลเลยหรือไง
ขายกะห้างสร้างหอไอเฟลเลยเนี่ย

แล้วบางคนก็บอกว่าทำคอนเทนต์หรือเปล่าก็บอกเฮ้ยนี่มันเรื่องจริง

แล้วก็บอกอีกว่าไม่ได้สร้างเรื่องนะ
เพราะนี่คือเรื่องจริงล้วน
ต้องเข้าใจยุคตู่ครับ

คนละครึ่งไม่พอมีคนละคำด้วย
ชาวเน็ตบอกว่าเออนี่มันใช้เครื่องบดปลาหมึกมาทำข้าวเหนียวหรือเปล่านะคะ
บางคนบอกว่าแถวบ้านเราห่อห้าบาทแล้วมาแบ่งใส่ใส่แบบเนี้ยไอ้แบน

บอกว่าแม่อยากซื้อให้นายกกินจัง
อยากจะรู้ว่าไอ้เนี่ยแบบนี้จะอิ่มท้องหรือเปล่านะคะ
บางคนก็คำนวณเลยบอกว่าเนี่ยหมูไม้หนึ่งหมูปิ้งหนึ่งไม้บวกกับข้าวเหนียว
แล้วประมาณสิบประมาณสิบชุดชุดถึงจะอิ่มนะคะอ่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะก็น้อยไปแหละไม่รู้จะพูดยังไงอะ

ลำบากจริงนะทำไมของมันน้อยลง
คือราคาไม่ไม่ปรับขึ้น แต่วัตถุดิบที่ให้เรากินเนี่ย ครับ
ลงนั่นแปลว่าอะไรเราก็ต้องซื้อมากขึ้น